คุณผู้ชมคะดูเรื่องการเมืองกันหน่อยต้องบอกว่า

นี่พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกมากเลยนะ

ไหนจะมาเป็นกลุ่มพักเล็กที่เขารวมตัวกันบอกว่าไม่เอาแล้วจะขอถอนตัวออกจาก

มันยังไงกันแน่คุณผู้ชมมาดูไล่เรียงกันดูเลยนะคะ
เริ่มแรกมาดูจากคนนี้ก่อนค่ะนายโพคินพลกุลแก่นำพักเพื่อไทย
ออกมาพูดเลยกรณีที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยนายโพคินบอกว่าการถวายสัตว์เนี่ยเป็นกระบวนการที่สำคัญมากนะ

และนี่ไม่ใช่การถวายสัตว์ครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
ก่อนหน้านี้ก็เคยถวายสัตว์ปฏิญาณมาหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้ทำไมถึงพลาดอะ เขาบอกการแถลงนโยบายของรัฐบาลและการพิจารณาของครม.ค่ะ เนี่ยเผลอๆจะเป็นโมฆะเอาได้นะ
กลายเป็นคอรมอที่ไม่สมบูรณ์จากเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบนี่แหละ เพราะฉะนั้น แนะให้แล้วกัน การกระทำทางปกครองที่ผิดคำสั่งหรือรูปแบบเนี่ย
ไปทำใหม่ให้ถูกต้องซะนายกเนี่ยไปเร่งแก้ปัญหาซะ
เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
ทีนี้ฟังอีกคนนึงคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก หัวข้อก่อนจะสายเกินไป
โดยระบุว่าเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือนเต็มของรัฐบาลคุณประยุทธ์สอง
ไทยตกอยู่ในความอึมครึม ทั้งจากเหตุระเบิด การถวายสัตย์ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
และพรรคเล็กประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทำให้รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ
ซึ่งมีต้นตอมาจากปัญหาการเมืองการใช้สูตรคำนวณสสบัญชีราย
ชื่อของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะพรรคอนาคตใหม่ก็เชื่อว่าการสร้างกฎกติกาการเมือง
ก้าวไปข้างหน้าได้และเป็นเหตุผลว่าทำไม
จึงเริ่มรณรงค์ให้สร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชน
ก่อนจะสายเกินไปอันนี้ก็ชี้ไปถึงว่าต้องไปแก้รัฐธรรมนูลเลยนะคะ
ส่วนนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในฐานะแก่นำพักพลังประชารัฐก็บอกว่า

เดี๋ยว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ปัญหาน่าจะคลี่คลายแหละ
เดี๋ยวขอแก่นำพักประชุมแก้ปัญหากับเรื่องพักเล็กก่อนละกัน
ที่บอกว่าจะปั่นผันตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระเนี่ย
คือถ้าทำตามที่รับปากกันไว้เนี่ยเชื่อว่าคลี่คลายได้แน่นอน
เพราะการเมืองเป็นการเมืองเป็นเรื่องของการพูดคุยกันอยู่สม่ำเสมอ
ไม่ใช่พูดคุยกันแล้วก็ทิ้งกันไป

อย่าเพิ่งมองไปไกลถึงขั้นว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันเลย
พักก็อยากทำงานเพื่อประชาชนกันทั้งนั้นแหละ

ดูนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลค่ะ
บอกว่าเช้าวันนี้นายพิเชษฐ์สถิวรัชวานหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทย
โทรศัพท์มายืนยันกับตัวเองแล้วว่าจะร่วมขับเคลื่อนทางการเมืองในฐานะ
สสฝ่ายประชาชนไม่ใช่พักร่วมรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
และจะไม่ขอรับการจัดสรรโคต้าข้าราชการการเมืองจากพรรคพลังประชารัฐ
เพราะการร่วมรัฐบาลควรจริงใจซื้อคนด้วยใจไม่ใช่ซื้อกันด้วยตำแหน่ง
รวมถึงที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความสนใจจากพรรคใหญ่และถูกกดดัน
ทำให้ตัดสินใจถอนตัวอย่างถาวรค่ะ
ยืนยันว่ายังไงไม่ถอนคำพูดในภายหลังไม่ทำตัวกลับไปกลับมา
ขอประกาศตัวเป็นสสฝ่ายประชาชน
ขณะเดียวกันจะไม่ย้ายตัวเองไปร่วมกับเจ็ดพรรคฝ่ายค้าน
แต่จะสนับสนุนรัฐบาลถ้าทำดี และพร้อมคัดค้านทันทีถ้าเจอเรื่องไม่ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ต้องห่วงเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองนะคะ